แต่เอาจริงเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้นะครับ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางพาณิชย์นะครับ

แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่าย

คารวาลโมบายพาณิชย์กว่าสามร้อยคัน
โดยขนเอาสินค้า

ขายในพื้นที่ต่างเป็นพื้นที่ที่
จำเป็นทั้งนั้นอย่างเช่นไข่ไก่กินกันแทบทุกวันอยู่แล้ว
ต้องติดบ้านเลย ไข่ไก่นะฮะที่เขาเอาไปขายในแผงแล้ว
สามสิบฟองราคาแปดสิบเก้าบาทตกฟองละสองบาทเก้าสิบเจ็ด
ก็คือเกือบสามบาท ถูกถูกแปดสิบบาท อันนี้มีข้าวด้วย
ข้าวหอมไทยห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ตกแล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะเอานอกจากนี้ยังมีปลากระป๋อง
อันนี้ของจำเป็นเหมือนกันปลากระป๋องจากกระป๋องละสิบห้า
เหลือกระป๋องละแปด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละห้าบาท
หายากนะ ของดีราคาถูกนะของคุณภาพถูกไหม
หน้ากากอนามัยสิ่งจำเป็นเขาก็ขายเหมือนกันหน้ากากอนามัย สามกล่องร้อย
ไม่ใช่ คนละข่าวน้องใบตองปะโถ นี่ เอาคนละข่าว
หน้ากากอนามัยของเขาเนี่ยนะครับ ห้าสิบชิ้นกล่องละห้าสิบห้าบาท
ตกชิ้นละบาทบาทกับสิบ สตางค์ อืมเอานะฮะรถโมบายพาณิชย์จะตระเวนไปจำหน่ายสินค้า บาทกว่าๆ
ราคาพิเศษในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยก็เริ่มแล้วตั้งแต่วันก่อนนะครับสำหรับอีกเก้าจังหวัดทยอยออกให้บริการก็คือในวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับ
ไง ผมนะฮะ add ไลน์เป็นที่เรียบร้อย ใช่ครับ add ไลน์พาณิชย์นี่แหละครับ add ไลน์พาณิชย์เนี่ยเหรอ
บายพาณิชย์อย่างนี้ ใช้ชื่อว่าอะไรคะคุณ เนี่ยฮะ add ไลน์เข้าไปเลยของไทยของของทาง
พอแอดเข้าไปแล้วนะครับก็กดเข้าไปที่ติดตามตำแหน่งรถคารวาน
กดปึ้งเข้าไปตรงนี้ แล้ว กดสิ เราจะเห็นอะไรบ้าง นี่คุณจ่ายค่าโทรศัพท์ไหมอะ จ่ายจ่ายจ่ายขึ้นมาแล้วนี่ไง
ก็ดูว่ารถโมบายไปจอดอยู่จุดไหนใกล้บ้านเราหรือเปล่าก็ไปอุดหนุนไปใช้บริการได้

เข้าไปในหมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านอยู่เจริญอยู่แถวตรงนี้

ตรงไหน เออผมก็บิดไปเถอะบิดตัวเองเนี่ยไม่ได้ยอมบิดมือ บิดเออ

เอานี่นะฮะก็อยู่แถวนี้แล้วคุณสามารถตามได้ว่าตอนนี้อยู่ในซอยไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ
อ๋อแล้วไอ้ที่ปักหมุดอื่นก็คือที่คุณเคยไปเหรอ?
ที่คุณเคยขับ ห้างสรรพสินค้า ไปถูกที่ด้วยนะ

ตายแล้วคุณไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะ

มานำเสนอช่องทาง
ที่เราจะได้ซื้อของราคาถูกกันช่วยกันในช่วงนี้นะคุณผู้ชม